สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับสภาพอากาศในเมืองไทยของเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงถือว่าเป็นข่าวดี

หลังจากนี้ไปอากาศจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยหลังจากนั้นอุณหภูมิจะกลับมาเย็นๆสบายๆได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้แน่นอนครับในช่วงนี้เองเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นนั้นถอยร่นกลับไปสิ่งที่ต้องระวังกันหน่อยก็คือจะอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับอาจจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อทัศนวิสัยในการใช้รถใช้

หนาวเย็นจะกลับมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับนี่คือความหนาวเย็นครับส่วนบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยอย่างที่บอกเลยครับว่าเมื่อความหนาวเย็นนั้นอ่อนกำลังลงสิ่งที่จะต้องระวังก็คือฝนที่อาจจะกลับมาตกในบริเวณทางตอนบนอีกครั้งหลังจากที่ล้างลาไปนานนะครับฝนในวันนี้ตลอดทั้งวันเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างซะส่วนใหญ่

ส่วนตอนล่างยังคงต้องระวังอยู่บางจุดบางแห่งดังนั้นฟังดีๆนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่างที่บอกแล้วครับว่า คลื่นลมจะเบาลงโดยในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าคลื่นนั้นจะอ่อนกำลังลงครับยกเว้นจุดเดียวก็คือในบริเวณพื้นที่จังหวัดสงขลาใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆใครที่จะเดินเรือบริเวณจังหวัดสงขลาต้อง
สอบสภาพอากาศแล้วก็ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปต